เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่า

เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวไปเลยไปเกาะติด

ก็ไปดูเรื่องของมาตรการในการดูแลความปลอดภัย
มีแผงเหล็กมากั้นมีการล้อมรั้วเอาไว้แล้ว
เพื่อเตรียมรองรับมวลชนที่จะเดินทางไปฟังคำตัดสิน
แล้วก็ไปให้กำลังใจกันในวันพรุ่งนี้
เราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดบรรยากาศล่าสุดนะคะ
กับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ

ก็ได้ทำการเข้าตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ
พื้นที่บริเวณโดยรอบศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ

ก่อนที่จะส่งมอบให้กับตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชน
ในการเข้าประจำจุดต่างในคืนนี้เป็นต้นไปค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัย
รวมถึงร่วมมือรับมือกับประชาชนที่จะเข้ามาให้กำลังใจ
กับนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โดยผลการตรวจสอบค่ะก็ยังไม่พบกับสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการนำแผงเหล็กจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อย อันนะคะ
มากั้นเพื่อที่จะจำกัดพื้นที่มวลชนให้อยู่ในพื้นที่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรที่ถูกจัดไว้
โดยได้มีตำรวจภูทรจังหวัดสตูนค่ะจำนวนกว่าหนึ่งร้อยนาย
นำกำลังมาปฏิบัติหน้าที่นะคะตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงตีสี่
พร้อมกับนำรถประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมาจอดเตรียมไว้ด้วย
จากนั้นนะคะก็ได้ทำการส่งมอบพื้นที่นี้นะคะให้แก่ตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชนในการตรึงกำลังโดยรอบค่ะ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้นำแผงเหล็กนะคะ
มาติดตั้งเป็นแนวกั้นบริเวณหน้าศาลค่ะรวมถึงนำเต็นท์นะคะมากางในพื้นที่รองรับมวลชนบริเวณหน้าลาน
รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ ทั้งภายในและภายนอกพื้นที่
นอกจากนี้ค่ะยังได้มีรถสุขาเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครมาหน่วยมาคอยอำนวยความสะดวกให้แก่มวลชนบริเวณหน้าลานด้วย
พลตำรวจตีพานุรัตน์หลักบุญนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะที่ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ในการเข้าตรวจความพร้อมครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยสถานที่ภายในเขตศาลฎีกาค่ะ
โดยจะต้องผ่านจุดคัดกรองบริเวณซอยแจ้งวัฒนะเก้านะคะโดยมีเพียงสามฝ่ายเท่านั้นค่ะที่จะสามารถผ่านเข้ามาได้
นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ศาลดีกานะคะที่มีรถสติ๊กเกอร์ระบุตัวตนชัดเจนค่ะ
บุคคลที่จะมาให้กำลังใจจำเลยนะคะที่กำหนดไว้จำนวนห้าสิบคนและมีรายชื่อตามที่ศาลส่งมาให้ก่อนหน้านี้
และก็สื่อมวลชนนะคะที่มีบัตรอนุญาตจากศาลเท่านั้นนะคะพร้อมยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะอนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะคะเดินทางทักทายมวลชนได้
เพียงแต่ไม่อนุญาตให้มวลชนนั้นเข้ามาภายในเขตพื้นที่ของศาลฎีกาเท่านั้นค่ะ
หลุดจากเลยดีไซน์มาสักห้าสิบเมตรซ้ายมือ

กำหนดให้พี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจ

สองถึงสามพัน คนบรรจุได้ครับ
ขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบสารดีกา
ก็ได้มีคำสั่งค่ะให้กองบังคับการตำรวจจราจร
เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในการประชาสัมพันธ์เส้นทางหลีกเลี่ยงให้กับประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่บริเวณหน้าลาน ดี เอส ไอ นะคะ
ซึ่งถูกจัดเป็นพื้นที่รองรับมวลชนค่ะ
ขณะนี้ก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ยังไม่มีมวลชนนั้นเข้ามาปักหลักเฝ้ารอแต่อย่างใดค่ะ
โดยในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้นะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง

รายงานจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะ